หกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีแล้วเช้านี้

ยังผิดหวังยังบอบช้ำยังเจ็บช้ำมาจากเมื่อวานอยู่

ถูกรางวัลที่หกมีซะที่ไหนคุณ
แม่นะฮะวันนี้ในหน้าสองสื่อพิมพ์ไทยรัฐนะ
ยังมีเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ

รางวัลที่หนึ่งก็หนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกศูนย์นะครับ

เลขอื่นคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้

หลายคนถามว่ายังตรวจสอบในหนังสือพิมพ์

ใช่เพราะว่าในเว็บคือให้พิมพ์เลขของเราไปเลย

จะเสียใจจะร้องไห้อะไรก็แล้วแต่

แต่ว่าหลายคนก็ชอบตรวจในหนังสือพิมพ์เพราะว่ามีเสน่ห์ดี
เอาเทียบดูแล้วก็แบบใช่ไหมใช่ไหมอย่างนี้

ที่ร้านนี้เออนะฮะคุณผู้ชมไปแสดงความยินดี
กับผู้ที่เป็นเศรษฐีใหม่กันหน่อย

ฝันว่ารถของเขาหาย

ได้ไป สิบสอง ล้านนี่แหละครับ
โฉมหน้าของผู้กองจักร

ร้อยตำรวจเอกจักษิริพรดวงถาวร

รัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สอง

หลังจากถูกเรียบร้อยแล้วฉลองกันเลยใช่ไหม
ฉลองเลยเนี่ยเอ๊ะตำรวจถูก

ญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทไปเลี้ยงฉลองนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากงานราชการตำรวจ

อีกทั้งในขณะนี้ภรรยาก็ตั้งคันได้หกเดือนนะครับ

เชื่อว่าลูกน่าจะให้โชคด้วยนะครับ

เล่าถึงสาเหตุที่ซื้อเลขนี้คุณ

ทะเบียน สี่กไก่นหนู

หายไปพอตื่นขึ้นมา
อ้าวสงสัยฝันแบบนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ

แล้วก็พอเอาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตรวจรางวัลปรากฏว่าถูกรางวัลที่๑

แล้วเราไปตามหาซื้อลอตเตอรี่จนถูกรางวัล

ไม่ฝันแล้วพี่พี่กินอิ่มแล้วคุณตำรวจ

จากฝันแล้วนะครับได้เงินรางวัลมาแล้ว

แบ่งเงินไปทำบุญครั้งใหญ่ด้วยนะครับ
ฟังเสียงผู้กองจักรฮะ คือทะเบียนรถผมไม่เฉยผมทะเบียนรถหกศูนย์เงี้ยผมฝันว่ารถผมหาย
ผมก็ซื้อแต่เลขหกศูนย์หกศูนย์แค่นี้ไม่ไอ้ส่วนเลขอื่นผมไม่ได้คิดอะไรพอเปิดดูมันมันถูกก็ตกใจยังขนลุกอยู่เลยพี่ จากจากจากเงินที่ได้สิบประมาณสิบสองล้านนะท่านคิดว่าจะเอาไปทำ อะไรบ้าง แรกก็ต้องอย่างที่พอดีโทรหาแม่แล้วแม่ก็ต้องบอก ทำบุญแม่ยานางแล้วก็ต้องอย่างน้อยก็ทำบุญแล้วต้องทำบุญแน่นอนนะส่วน คนที่ได้มายืนตรงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆผมว่า

อ้าวมีเศรษฐีใหม่อีกรายด้วยนะครับ

คุณป้าบัวทองคดชะลน

เป็นชาวอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

สามีของคุณป้าเสียชีวิตไปนานหลายปีแล้ว

ฝันถึงคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว

คุณป้าบัวทองตื่นจากฝัน
ก็ไปหาซื้อมาได้หนึ่งใบ
และปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินรางวัลหกล้านบาทครับ

หากได้รับเงินรางวัลแล้วก็จะแบ่งเงินเป็น๓ส่วน
ก็คือนำไปทำบุญให้คุณแม่แบ่งให้ลูก
แล้วก็เก็บไว้ใช้ส่วนตัวด้วยนะครับ
นอกจากนี้หนังสือพิมพ์ก็ยังรายงานว่า
ลบบุรีนะคุณนายบุญเรืองเมืองทะอายุหกสิบปี
เป็นชาวอำเภอชัยบาดานแล้วก็เป็นสมาชิกอบตนิคมลำนาราย
ก็ดวงเห็งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบ
รับเงินไป สิบสอง ล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับ
เท่าที่เราเสนอข่าวมี๓ท่านแล้วนะ
แต่ผมเชื่อว่ามีอีกเยอะอีกเยอะ
ใช่ค่ะคือแสดงความยินดีเอาไว้เลยละกันนะคะ
สำหรับคนที่ถูกรางวัลคนที่ไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวงวดหน้าเราก็มาลุ้นกันใหม่เหมือนเดิมนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมจะพาไปดูบรรยากาศเมื่อวาน
บรรยากาศที่แผงขายลอตเตอรี่น้องสาวของพีช
พ่อค้าพีชที่บอกว่าได้รับฉายาโป๊ะแตกแผงแตกลวงโลกอะไรเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเมื่อวานคนเขาก็ไปเจอว่าพ่อค้าพีชมาช่วยน้องสาวขาย
แล้วคนก็มาขอเซลฟี่มาขอถ่ายรูปเนี่ยค่ะ

ยังคงเข้าไปซื้อลอตเตอรี่
เข้าไปขอถ่ายรูปกับนายธนวัฒน์คำแหงผลหรือว่าพ่อค้าพีช
แล้วเขาก็ไปช่วยน้องสาวขายค่ะ
แผงนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งแปลกใจนะว่าเอ๊ะเขาไม่ให้ขายแล้วไม่ใช่เหรอ
คือแผงที่ไม่ให้ขายคือแผงที่ปั๊มปตทเอกชัย
แต่ว่าแผงนี้ที่พีชไปช่วยน้องสาวขายเนี่ยคือป.
ปั๊มปตทถนนเศรษฐกิจที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
ลูกค้าเขาก็เข้ามาเติมน้ำมันก็แวะพักรถเสร็จแล้วลงมาเลือกซื้อลอตเตอรี่กันก่อนที่จะออกรางวัลไงคะ
พอเจออ้าว นี่มันพ่อค้าพีชนี่
ก็ขอถ่ายรูปทักทายให้กำลังใจคือส่วนใหญ่เนี่ยพูดคล้ายกันนะคุณ
คนไทยก็จะให้อภัยค่ะคนไทยก็จะบอกว่าเนี่ยทำผิดแล้วขอโทษสังคมพร้อมนะที่จะให้อภัย
คือบางคนเขาก็ยอมรับนะว่าพีชก็ดูเป็นลูกผู้ชายดี
ก็คือกล้าทำกล้ารับแล้วก็ยังกล้าออกมาแสดงตัวตนแบบนี้
เพราะบางคนอาจจะหลบหน้าหลบตาไปแล้วไม่กล้าแต่ว่าพีชเขาขอโอกาสจากสังคมอยู่แล้ว
แล้วเขาบอกเขาจะออกมาทำหน้าที่ของเขาตามเดิมแล้วก็มาทำจริงบางคนบอกก็แมนก็ลูกผู้ชายดี
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากให้พีชเนี่ยทำอาชีพพ่อค้าขายลอตเตอรี่ต่อไป
ทั้งขอบคุณแล้วก็ขอโทษลูกค้าด้วยเพราะว่าคุณพีชเขาเคยบอกไว้ไงว่าจริงอะ
อยากไปขายที่แผงเดิมที่ปตทเอกชัยเพราะจะยกมือไหว้ขอโทษลูกค้าทุกคนเลยที่เข้ามาซื้อลอตเตอรี่
แต่พอเจ้าของแผงไม่ให้แล้วเจ้าของปั๊มไม่ให้แล้ว
ก็มาขอโทษที่แผงของน้องสาว
แล้วก็บอกว่ายังไงก็ตามค่ะ
คงต้องขายที่แผงของแม่กับแผงของน้องสาวไปก่อน
รวมถึงเขาก็มีช่องทางออนไลน์ด้วยไงคุณ
ขายผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็ไลน์ของพ่อค้าพีช
กว่าจะมีแนวทางขยับขยายไปจุดอื่น

แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคือจุดไหนต่อนะคะ

ลูกค้าหลายคนเลยมาให้กำลังใจผ่านทางเฟซบุ๊ก
ข้อความส่วนใหญ่คือให้กลับมาสู้อีกครั้ง
แล้วก็ให้นำสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียน

แล้วก็จะยังคงเป็นลูกค้าของพ่อค้าพีชต่อไป
ซึ่งทางคุณพีชเขาก็ขอบคุณในน้ำใจ
ขอบคุณในความเมตตาขอบคุณที่ให้อภัย
แล้วก็ได้รับโอกาสที่ทุกคนมอบให้
ทั้งกับคุณพีชแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ